นี้หัวใจกระชุ่มกระชวยหน่อยนะคะ โดยเฉพาะค่ะคุณฮั่นอิสริยานะคะ บอกเลยลงรูปหวานๆถี่ยิบเลยนะคะ แล้วเราก็อยากรู้จริงๆนะจ๊ะว่าความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ค่ะ
ล่าสุดเปิดเผยผ่านออกสื่อแล้วนะคะเจอคำถามนี้ถึงกับไปไม่เป็นเลยนะคะ
แต่ว่าก็ตอบเหมือนจียอนว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะดีขึ้นเรื่อยนะคะ
แล้วก็ไม่อยากจะให้ทุกคนมาโฟกัสมากลูกเขินหรือเปล่านะคะ
คือฝ่ายชายรอให้ฝ่ายหญิงเนี่ยนะอนุญาตให้เรียกแฟนก่อน
ถึงจะมาบอกแล้วกันนะจ๊ะว่าเราสองคนเป็นแฟนกันไปฟังเสียงจ้ะ

เหมือนแบบจำกัดหลายอย่าง
แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้หมายความว่า
ผมจะต้องไปอยากมีใครคนอื่น

คือการที่คุยกับเขาตอนนี้ก็แฮปปี้ดี
นะครับผมแต่ว่าในเรื่องของพอผมว่า

คำที่มาจำกัดสถานะอะไรอย่างนี้

ใช้เวลานิดนึงถ้าเขารอให้ผมพูดจริงอะ

ผมพูดอย่างนี้เลยถ้าเขารอให้ผมพูด

ถึงเวลาผมจะพูดทุกวันนี้เราโตแล้ว
ไม่ใช่แบบว่าคุณมาเป็นแฟนกับเรานะ

แล้วเราก็เลิกลากันไปอย่างนี้มันไม่ใช่แล้ว
ถ้าจะมองว่าเราจะเป็นแฟนกับเขา

มองข้ามไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต้อง

เราก็อยากเจอคนที่มันแบบอยู่กับเราได้นาน

แต่คู่นี้ก็ต้องรอต่อไปเหมือนกันนะคะ

นะคะรอปั๊มลูกแต่งงานกันไปแล้วนะคะ

เป๊กเปรมมณัฐแต่ไม่รู้ว่า
ฟ้าฝนมันไม่ดนใจคุณมีอุปสรรคมาอีก
เห็นบอกว่าขาขวาชาแล้วก็บวมนะฮะ
เช็คไปเช็คมาเอ้าเป๊กเป็นเก๋า ค่ะ เอ อ
ภรรยาก็เป็นห่วงครับเป็นห่วงแล้วก็เป็นห่วง
ลดละเลิกอาหารอะไรหลายอย่าง
เช่นแบบพวกสัตว์ปีกไม้ยอดผัก
ถามว่าเป็นอย่างนี้มีผลต่อการปั๊มลูกไหม

ถ้ามันจะส่งผลต่อเอฟเฟคสำหรับถ้าจะบอกว่าอะไรดี

ปั๊มลูกไหมผมไม่ได้ส่งผลอะไรขนาดนั้นหรอก
อันนั้นเราก็เราก็ปรึกษากันอยู่เราก็กำลังจะต้องไปปรึกษาคุณหมออยู่
ก็คงจะมีแนวทางในการวางแผนในแพลนปั๊มลูกเป็นเป๊กผลิตลูกมากขึ้น
ก็บอกพร้อมเมื่อไหร่ก็บอกนี่ครับพร้อมแล้วไง
เห็นบอกรอมาตั้งนานเมื่อไหร่จะครับปั๊มลูกปั๊มลูก
จริงจังเลยขอขาจะหายเมื่อไหร่นะ ทุกท่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป๊กเขาแค่ปวดขานะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าส่งกำลังใจให้หายป่วยไวๆก็แล้วกันนะคะ อย่าให้มาอะไรมาขัดจัง